ไปกันต่อเลยดีกว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยว
ลูกทุ่งสาวหลายคนที่เขาแบบมีผืนนาเป็นของตัวเอง
เขาก็ลงพื้นที่เลยจ้ะลงไปที่ทุ่งนา
เก็บเกี่ยวผลผลิตของตัวเองกันเลยด้วยมือของตัวเองกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเป็นใครไปไม่ได้พี่เจเน็ตเขียว
พาไปลุยไร่อีเจ้ยอีเจ้ยมาจากไหน

เป็นที่ดินที่พี่เจเน็ตเขียวเขาซื้อเอาไว้
เพื่อที่จะปลูกพืชผักผลไม้มาหลายปีแล้ว
แถมยังทำนาข้าวด้วยนี่อยู่ที่โคราชนะ
ล่าสุดค่ะเมื่อถึงเวลาที่ข้าวออกรวงไง
มันก็ต้องลงมือเก็บเกี่ยวกันแล้วค่ะ
ดูจากคอสตูมของพี่เจเน็ตเขียวก็รู้นะว่าพร้อมแค่ไหน
ถึงขั้นเอารถตู้ส่วนตัวที่เอาไว้ใช้ทำงานเนี่ย
ใส่ต้นข้าวกันไปเต็มคันรถแบบนี้เลยคุณผู้ชม ใช้เอาผาด

ใส่รองเท้าไปเลยจ้ะเข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มออกลีลา
ตีข้าวฟาดข้าวให้เต็มแรง

เอาไปดูกันเลย ดูเด้อวิธี

สุด เราก็จับคืนให้มันแล้วก็เราก็ยกคืนตึ้งแล้วก็ฟาดแน่เห็นไหม ให้ให้กำลังใจกันด้วยนะฮะ เห็นไหมโอ้โหฝุ่นกระจายเลยแสดงว่าแรงดี ให้เข่าคู่ย่อด้วยนะถ้าย่อนะจะไปเร็วเห็นไหมบางบางเจเห็นไหม นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมโอ้โหยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนอีก
ย่อด้วยต้องย่อด้วย ย่อได้แต่ตอนขึ้น

เปลี่ยนอารมณ์มาดูสาวซอฟต์ใสสไตล์หวาน
อย่างข้าวทิพย์ธิดาดินกันบ้างดีกว่า
นี่ลงที่นาในจังหวัดอำนาจริง
ใส่เสื้อมะห้อมนุ่งผ้าถุงแล้วก็ใส่หมวกงอบ
ถือเขียวเกี่ยวข้าวเองไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ลีลาธรรมธแมงสมกับเป็นสาวไทยบ้านสุด
และที่เห็นคุณผู้ชมเห็นไหมมีสมาชิกตัวเล็กตัวน้อยมาร่วมแจมด้วยเนี่ย
สาวข้าวทิพย์เธอภาคภูมิใจมากเลยนะ
คือเราไม่ค่อยได้เห็นภาพอะไรแบบนี้เท่าไหร่เนาะ

เธอคนนี้ก็มีที่นาเป็นของตัวเองเหมือนกัน
สีเสื้อที่ใส่ไปเกี่ยวข้าวก็คือแจ่มแจ๋วสุดคุณผู้ชม
สองไม้สองมือแข็งขันเชียวค่ะ

คือเป็นกิจกรรมที่น่ารักเนาะของสาวไทยบ้านทุก
นึกถึงต่างจังหวัดเลยอะมันจะมีลมหนาวมาแล้วสักพักเราก็จะไปจี่ข้าวกินเนาะ
จ้ะใช่แล้ว ฟินสุด
นะคะแหมคิดถึงมันนอกคอกนาเนาะ
ปลายปีนี้ใครกลับบ้านก็โชคดีกัน